คุณผู้ชมคะเดี๋ยวจะให้ดูคลิปนี้อุ้ยมันมีทั้งมุมไกลมันมีทั้ง
มุมใกล้ เมาไม่เมาแท็กซี่คันนี้ค่ะชนดะมา
ตลอดทางเลยนะชนมอเตอร์ไซค์ชาวบ้านชนรถชาวบ้าน
แล้วท้ายที่สุดตอนที่มาเจอตำรวจมาเจอกู้ภัย

มาโวยวายที่นี่
เจอป๋าด้วย ชอบด้วย
แล้วแล้วขับรถแต่งตัวอย่างเงี้ยรองเท้าก็ไม่ใส่
ทำไมไปใส่กุญแจมือมา แล้วขับรถมาได้ยังไงเรา

คุณผู้ชมนี่ทีมงานไม่ได้เปิดภาพผิดค่ะ
เมื่อกี้ดิฉันโปรยไปว่าโชเฟอร์แท็กซี่
ไหนนะคุณสืบสกุลไหนนะโชเฟอร์แท็กซี่

อันนี้เราก็เลยเรียกว่าพี่โชเฟอร์ลายดอก
เออคือเขาเตรียมจะไปเล่นสงกรานหรือยังไงคะคุณผู้ชม
ดูจะเตรียมตัวเร็วไปแต่เนี่ย
นี่คือคนขับแท็กซี่แต่งตัวแบบนี้เหรอ
แล้วโหยคือจริงผู้ชายที่ใส่เสื้อลายลายเนี่ยนะ
เขาก็ขับแท็กซี่เขียวเหลืองคันนี้นั่นแหละ
เมาอะทรงมาเมาแบบนี้
ชนรถชาวบ้านเฉียวรถชาวบ้าน

แล้วที่มาหยุดอยู่ตรงนี้ตำรวจสนสายไหมเขาคุมตัว
กำลังจะพาพี่เขาไปโรงพักแต่โอ๊ยเขาก็อ้างนะ
อะไรอะรองเท้าไม่ได้ใส่บ้างห่วงรถบ้างอะ
ตำรวจบอกไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงเดี๋ยวจะขับแท็กซี่ไปให้

อยากดูใกล้กว่านี้อีกไหมมีใกล้กว่านี้อีกค่ะตอนที่กู้ภัยถ่ายเอาไว้
ผมว่าอะไรอ่าผมรถขับรถพยาบาลมาเนี่ยผมขับมาเติมลมเนี่ยพี่ ถามว่าอะไร ไม่ไม่ผมถามหน่อย
พวกแวบแวบแวบแวบเนี่ย แล้วคิดว่าไอ้พวกแสงตาคนไม่ดีเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่เลิก เมื่อกี้ผมขับ อ่าอ่าอ่าผมผมเปิด
พี่อะพี่อะ ใจห่างๆห่างๆเอ้ยเอ้ยอย่าเอาห่าง สิบปีใช่ไหมผมก็สี่สิบปี หกสิบปี ปีแล้วแวบ ขอไฟหน่อยหน่อยหน่อย ไม่ พี่เป็นเป็น ถือว่าที่ยังห่างคือ
โอ้โ หเป็นยังไงล่ะคุณฮะ โอ้โห
คุณผู้ ชมฟังเข้าใจไหมว่าพี่เขาพูดว่าอะไรบ้าง เออ
เพราะว่าเพจเขาเอาคลิปนี้มาโพสต์อีกคลิปหนึ่งแล้ว
แล้วก็เขียนว่าไม่เมาแน่นะวิ
คุณผู้ชมนี่ฮะตอนที่พี่แท็กซี่คนนี้นะฮะ
ประชิดตัวกู้ภัยนะครับเพราะว่ากู้ภัยเนี่ย
เอารถมาเติมลมที่ปั๊มน้ำมัน
แล้วก็เจอผู้ชายคนนี้เข้ามาหาเรื่อง
บอกว่าโอ้โหกู้ภัยเนี่ยจะเปิดไฟแว๊บทำไมเนี่ย
เปิดทำไมไฟมันส่องตาวิบวับวิบวับเปิดเพื่อ

ผมกับรถกู้ภัยก็ต้องเปิดไฟไซเลนอะไรไว้แบบนี้

นี่ผมน่ะแสบตา

พี่กู้ภัยงงแต่ไม่อยากให้คนนี้มาประชิดตัวมาก
รองเท้าก็ไม่ใส่ท่าทางก็เมาแอเลย
อย่างกลิ่นเหล้าคละคลุ้งเลย
พี่เขาเลยเดินไปถามนี่แท็กซี่ของพี่ใช่ไหม
กู้ภัยก็เลยเดินไปดูด้อมมองแท็กซี่
ปรากฏว่าในรถแท็กซี่นะคุณนะอาจมีท่อนเหล็กท่อนเหล็กแป๊บอะไรอยู่ในรถด้วย
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเมามาแล้วขับมาอย่างนี้

ชนรถคันอื่นไปชนมอเตอร์ไซค์จนบาดเจ็บตลอดทางเลย
มันกลายเป็นสองคลิปนะฮะที่มีการแชร์กันอยู่ในโลกโซเชียล
เพจสายใหม่ต้องรอดนำคลิปนี้มาแชร์

ใช่ค่ะเอ๊ะแต่เห็นบอกว่านักข่าวไปที่สอนอนะ
แล้วปรากฏว่าตำรวจให้คนขับรถแท็กซี่ประกันตัวไปแล้ว

แล้วทีนี้ก็ต้องนำตัวไปควบคุมไปให้สงบสติอารมณ์ไว้ก่อน

แล้วก็ส่งพนักงานสอบสวนจะดำเนินคดีนะครับ

เมาไม่ขับก็อาจจะถูกแจ้งข้อหากันไปนะฮะ
แล้วก็เรื่องของการรับผิดชอบต่อ